เวลาผ่านไปนานกว่า สามสิบหก ชั่วโมงแล้วนะครับ
และตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักครึ่งการประมูลครับ
รวมราคา สอง ใบอนุญาตนั้นราคาทะลุเกินกว่า แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วนะครับ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีคุณขวัญโมชารายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงการพักประมูลในรอบที่สามนะครับ
ก่อนที่การประมูลจะกลับมาเริ่มขึ้นอีกครั้ง

แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถคาดเดาผลการประมูลได้ครับ
พักการประมูลช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
หลังปิดการเคาะราคารอบที่ เก้าสิบ
โดยมีการเสนอราคารวม แปดหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
แบ่งเป็นการเสนอราคาใบอนุญาตที่ หนึ่ง
จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
สูงกว่าราคาเต็มของมูลค่าคลื่นความถี่ร้อยละ สองร้อยหก
ใบที่สองจำนวน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
สูงกว่าราคาเต็มของมูลค่าคลื่นความถี่ร้อยละสองร้อยเจ็ด
โดยใช้เวลาในการประมูลไปแล้ว สามสิบหก ชั่วโมงครับ
ที่ใช้เวลาประมูลไป ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ
หลังพักการประมูลผู้บริหารคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.
ได้แถลงข่าวการประมูลในรอบที่ผ่านมา
โดยยอมรับครับว่าไม่สามารถคาดเดาผลการประมูลได้
เพราะยังมีสิทธิ์ที่ไม่เสนอราคาอยู่ครับ
และก็ไม่ทราบว่าจะโผล่มาอีกทีในช่วงใด
เพราะช่วงนี้ยังอยู่ระหว่างการใช้เทคนิคครับ
นี้ก็ทำท่าจะ เอจะจบเจบก็มาอีกนะฮะมาเกิดฮึดสู้นะ
ก๊อกสองก๊อกสามขึ้นไปอีกนะฮะก็เพราะฉะนั้นก็ยังคงจะ
ต้องติดตามกันอย่าง ตื่นเต้นต่อไปนะฮะแล้วก็ เห็นใจนะ

ตามแล้วก็พยายามทำให้การบริการที่ดีที่สุดนะเพื่อให้ทุก
ผมกำลังพักผ่อนอยู่ก็มีทางเด็กๆโทรไปว่าขึ้น
ศูนย์สองศูนย์สองสองครั้งสามครั้งนะครับจะจบแล้วนะครับพอกลับมาบอกว่าเขาโผล่มาใหม่อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำนายอะไรไม่ถูกเลยนะครับมันไม่สามารถที่จะที่จะทำนายได้เลยเพราะว่าเขายังมีสิทธิ์ ใช้ในการเวฟเนี่ยอีกหลายครั้งนะครับ สิทธิ์เนี่ย
สำหรับการแข่งขันในล็อตที่หนึ่งที่มีรายเดียวเคาะราคาต่อเนื่องยาวนาน
มีเพียงรอบเดียวที่มีผู้เข้าไปแข่งขัน
หากรายอื่นชนะการประมูลไปอาจจะมีปัญหาเรื่องคลื่นรบกวน
ต้องลงทุนติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมครับ
ประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคกล่าวว่า
ช่วงขึ้นความถี่ในล็อตที่สองเป็นช่วงที่ไม่มีสัญญาณรบกวน
เหมาะสมกับการประกอบธุรกิจสำหรับทุกรายจึงมีการแข่งขันสูงครับ
เป็นการชิงไหวชิงพลิบในการได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดอย่างชัดเจนอย่างมากนะครับ
และเป็นคลื่นที่มีคุณสมบัติครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศได้ง่ายกว่า
ดังนั้นเองเงื่อนไขทั้งทางด้านการแข่งขันและเงื่อนไขในเรื่องของด้านวิศวกรรมก็ผสมกัน
จึงทำให้ทั้งสี่รายยังสู้อยู่ในขณะนี้ครับ
ไม่ยอมให้ใครได้ราคาที่ต่ำกว่ารอบที่แล้วนะครับ
จึงมีความเป็นไปได้ที่จะพยายามดันราคาให้สูงขึ้น
และเชื่อว่าจะไม่กระทบกับการลงทุนในระยะยาว สิบห้า ปีครับ
ราคาประมูลที่ทำสถิติโลกจากข้อมูลของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ
หากราคาประมูลของไทยไปสูงถึงขนาดนั้นเฉลี่ย สิบห้า ปี
ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายปีละประมาณ สี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทครับ
ไทยรัฐทีวีลองรวบรวมข้อมูลว่าวงเงินราว สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาทจะใช้ทำอะไรได้บ้างครับ
อันดับแรกวงเงิน สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
สามารถสร้างศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสน ตารางเมตรครับ
ส่วนเงิน หกหมื่น ล้านบาท สามารถสร้างรถไฟทางคู่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร
คำนวณจากการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ไทยจีนระยะทาง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร
ราคาเฉลี่ยต่อลำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
คำนวณจากโครงการทางด่วนพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครครับ
มูลค่าโครงการอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาทครับ
ส่วนที่เลขาธิการกสทชเปรียบเทียบเงินจากการประมูล
สามารถนำไปสร้างรถไฟฟ้าได้เกินหนึ่งสาย
พบว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มลงทุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทครับ
สีชมพู ห้าหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
สีเหลือง ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
สีแดง สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท